ใจ ใช่นะคะ ชื่อน้องลินดาชมิดนะคะ เป็นมิสซิส. นี่ไปคว้ารางวัลระดับโลกมาเลย
เมื่อเธอเนี่ยก่อประวัติเพื่อส่งกองประกวด
ข้อมูลแดงโร่ว่าเลิกลาไปแล้วกับคุณดอมพีรดล

ของพี่นกชัดชัยพี่นกสินใจนะคะ

โดยสาวลินดาก็เปิดใจทั้งน้ำตาค่ะ

สาเหตุหลักเป็นเพราะว่าทั้งคู่ยังเด็กเหมือนกันนะคะ
พร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอน
ไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ไม่ได้ค่ะ แสดงว่าก็ไม่ได้มีการหย่ากันเกิดขึ้น ใช่ใช่เราทั้งคู่เด็กแล้วมันมันเด็กอะค่ะใช่

ใช่เพราะว่าเราเลี้ยงลูกด้วยกันมาตลอด
น้องไม่ถามนะคะน้องไม่ถาม

ทั้งพี่นกทั้งสองนกเลย
คุณปู่คุณย่าดูแลน้องเรย์อยู่ด้วยนะคะ

ปัญหาแม่ผัวลูกสะพ้ายไม่ใช่แน่นอนนะคะ

แต่ว่ากำลังใจทางบ้านเนี่ยยังมีกันอยู่